กราบเรียนท่านประธานสภาครับผมอเนกเหล่าธรรมทัศน์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ
ผมขอโอกาสชี้แจงสิ่งที่ท่านสมาชิกผู้มีเกียรติท่าน
ประเสริฐจันดวงทองนะครับได้อภิปราย
เป็นลักษณะที่กล่าวหานะครับ เอ่อผมขอชี้แจงเป็นประเด็นประเด็นนะครับ
ประเด็นแรกเนี่ย งบ ที่เราเรียกว่างบกลางนะครับ
เพื่อใช้ แก้ปัญหาเร่งด่วนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ ขอได้ทุกมหาวิทยาลัยนะครับ
ทุกสำนักของอวนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วหน่วยงานของทุกกระทรวงก็ของบกลางได้นะครับ
แต่ไม่ได้เป็นการทำแบบเป็นการประมูลงานนะครับ มันจะต้องมีความแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีการแข่งขัน
ไม่ได้ใช้ความดีความงามความถูกต้องมาพิจารณาว่าจะให้งบกลางกับใครนะครับ
มันจะต้องมี เกณฑ์ต่างๆนะครับมีกติกามีระเบียบมีกฎหมาย จำนวนไม่น้อยนะครับ
เช่น มันต้องไม่ซ้ำซ้อนนะครับกับงานที่คนอื่นทำอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งในกรณีนี้ท่านประเสริฐจันทร์รวงทองท่านก็เป็นห่วงว่ามันจะไปซ้อนกับงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
จริงๆก็ไม่ซ้อนนะครับ พูดสั้นๆตอนนี้เนี่ย หัวหน้าโครงการก็ไม่ได้เป็นนักเกษตรกรรมนะครับ
ท่านเป็นแพทย์แผนไทยนะครับก็ทำสองเรื่องหลักๆคือเรื่อง กัญชานะครับกับเรื่องสมุนไพรนะครับ
ส่วนเรื่องเพาะเห็ดนั้นนะครับก็ไม่ใช่เพาะเห็ดแบบที่เคยเพาะเพาะกันนะครับ
แต่เป็นเพราะเห็ดที่มีนวัตกรรมนะครับ สามารถที่จะ ที่จะผลิต เห็ด ดอกเก็บดอกได้อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ได้ปริมาณเยอะนะครับไม่ใช่ใส่ก้อนถุงเล็กๆเหมือนที่เคยทำกันมานะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมนะครับและนวัตกรรมเนี่ยก็เป็นงานของกระทรวงที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการนี้อยู่นะครับ
นอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นปัญหาเร่งด่วนนะครับเป็นปัญหาเร่งด่วน
ซึ่งคนที่จะพิจารณาว่ามันเร่งด่วนจริงหรือเปล่าเนี่ยก็มีคนเป็นคณะนะครับที่จะมาพิจารณา
แต่ที่เป็นหลักก็คือสำนักงบประมาณซึ่งเป็นงานของสำนักงบประมาณอยู่แล้วนะครับ
ที่จะต้องมาพิจารณานะครับทั้งสองเรื่องนะครับเรื่องไม่ซ้ำซ้อนแล้วก็เรื่องที่จะต้องเป็นปัญหาเร่งด่วนนะครับ
ซึ่งก็ปัญหาเร่งด่วนก็คือว่ามันเป็นสภาพการหลังโควิดนะครับท่านครับ
ตอนนี้เราเราเราค่อนข้างจะปลอดภัยจากโควิดแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ในช่วงโควิดนะครับ
แล้วก็คนว่างงานนะครับ นอกจากนั้นยังมีคนที่กลับบ้านเพราะไม่มีงานที่กรุงเทพอีกนะครับ
ดังนั้นเนี่ยจึงจึง มหาวิทยาลัยมทรอีสานเนี่ยจึงเสนอว่าให้ทำการ อบรมให้คนเนี่ย
เพาะเห็ดปลูกกัญชา ทำกัญชานะครับแล้วก็ทำสมุนไพรนะครับ
ซึ่งสมุนไพรนี่บางส่วนก็เกี่ยวกับโควิดโดยตรงนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เวลาในการทำอย่างลุกลี้ลุกลนอะไรนะครับ
ประเภท สิบเก้า เมษาขอมา ยี่สิบ เมษาอนุมัติเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
กระทรวงอวเนี่ยได้รับ งานได้รับ ข้อเสนอนะครับจาก มหาวิทยาลัย แม่โจ้เนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภานะครับ
กว่าที่จะเข้าครม.ก็เดือนเมษานะครับก็ใช้เวลา สองสาม เดือนทีเดียว
เดือนนี่ก็ไม่ใช่ปล่อยให้เวลามันผ่านเลยนะครับ สองสาม เดือนนี่ไม่ใช่เวลาสั้นๆแล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้มันผ่านเลย
เขาก็ขอข้อมูลต่างๆมาเยอะแยะนะครับกระทรวงอวก็ต้องตอบเข้าไปเช่น คนที่เป็นหัวหน้าโครงการนี้เป็นใครนะครับ
มีคุณวุฒิที่เหมาะสมไหมนะครับคณะที่จะทำเนี่ยคือคณะอะไรมหาวิทยาลัยที่จะทำเนี่ยคือมหาวิทยาลัยอะไรนะครับ
ก็ตรวจสอบนะครับเข้มข้นทีเดียวนะครับ
ทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะ ชี้แจงก็คือว่าท่านประเสริฐนะครับสมาชิก ที่เคารพนะครับสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ

ท่านก็ บอกท่านก็ใช้ไอ้ ชีตของท่านเนี่ยนะครับรักชาติปากมันเนี่ยนะ เอ่อ
มาสรุปสั้นนะครับว่า โครงการนี้มีทุจริตแน่นะครับ
แล้วก็ทุจริตสามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านนะครับโดยประมาณ
แต่ว่าไอ้ที่ท่านหมายเนี่ยไม่ได้หมายถึงของ มทรอีสานเท่านั้นนะครับ
ท่านยังรวมเอาของมมหาสารคาม
มแม่โจ้แล้วก็มราชภัฏมหาสารคามเข้าไปด้วยนะครับ
ล้านนะครับและท่านก็
แสดงเหตุผลของท่านก็คือท่านก็บอกว่าที่ท่านไปถามมาเนี่ยนะครับ
มีการบรรยายเนี่ย อบรม ในนั้นเขียนว่าอบรมสองวันสี่ชั่วโมง
วันนะครับท่านก็บอกว่าเพราะฉะนั้นเงินทุจริตเนี่ยนะครับเท่ากับ สองแสนสองหมื่น ล้านนะครับ
อีกรายการหนึ่งท่านก็บอกว่าอบรมจริงสี่ชั่วโมง
ที่เขียนเอาไว้ว่า สิบสอง ชั่วโมง แต่จ่ายจริงๆ แค่หนึ่งล้าน แค่สี่ชั่วโมง
เป็นเงินแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินทุจริตท่านก็เอาลบกัน
ก็ได้อยู่ห้า ห้าล้านเก้าแสนกว่าบาทนะครับก็ว่าไปเรื่อยๆนะครับว่าไปเรื่อยๆจนถึงรายการที่สำคัญ
ในการหนึ่งก็คือปัจจัยการผลิตให้ผู้เข้ารับการอบรม
ท่านก็บอกว่าไม่มีเพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าทุจริตสองร้อยห้าสิบเก้าล้านนะครับ
จริงแล้วผมคิดว่าเป็นเพียงข้อสันนิษฐานนะครับ เป็นเป็นสมมุติฐานนะครับ
มันยังไม่ได้เกิดนะครับแล้วมันก็ไม่เกิดนะครับ
ที่ผมบอกว่ามันไม่ได้เกิดนี่ก็เพราะว่าท่านเอาเรื่องของสี่มหาวิทยาลัยมานับรวมกัน
แต่จริงๆแล้ว ท่านผู้มีเกียรติครับท่านสมาชิกสภาผู้มีเกียรติท่าน ประธานครับ
มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ เพิ่งจะมีของมเทคโนโลยีมทรอีสานเท่านั้นที่ทำไปจริงๆนะครับ
ทำมาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนนะครับก็ เพิ่งจะทำอยู่เดือนกว่าแค่นั้นเองนะครับ
ส่วนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นี่เท่าที่ผมทราบยังไม่ได้เริ่มทำนะครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ห้าร้อยหกสิบล้านบาทนี้ไม่มีทุจริตแน่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เอาเงินไปใช้เลยนะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามที่เขียนเอาไว้ว่าโครงการ สี่ร้อยแปด ล้านบาทเนี่ย
จะเริ่มต้นทำเมื่อเดือนต้นเดือนกรกฎาคมนี้เองนะครับ
ตอนนี้มันประมาณกลางกรกฎาคมค่อนไปทาง ช่วงหลังแล้วนะครับ
แต่ว่ามันก็เพิ่งจะเริ่มทำนะครับ ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็เหมือนกันนะครับ
เพิ่งจะเริ่มทำเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่า
เอาตัวเลขมาตั้งแล้วก็ลบหักลบกบกบไปแล้วก็บอกว่าสามร้อยห้าสิบเจ็ดล้านบาทเนี่ยมันมันไม่จริงนะครับ
ทีนี้ในสามร้อยห้าสิบเจ็ดล้านบาทเนี่ยที่มากนะครับแล้วก็พอที่จะคิดแล้วก็ต้องเป็นห่วง
ก็คือท่านบอกว่าปัจจัยการผลิตอันนี้จะมาพูดถึงเฉพาะของราชภัฏสารคาม
ราชพัฒน์ ขอโทษพูดถึงเฉพาะราชมงคลอีสานนะครับ
ท่านบอกว่า ต้องมีคอลลับชั่นแน่เรื่องปัจจัยการผลิตให้แก่ผู้เข้าอบรม
เพราะว่าไม่มีแต่ว่าที่เขียนเอาไว้เนี่ยคือจะให้สองร้อยห้าสิบเก้าล้านบาท
เพราะฉะนั้นทุจริตสองร้อยห้าสิบเก้าล้านบาทจริงแล้วเรายังไม่ได้ถึงขั้น
ที่จะต้องให้ปัจจัยการผลิตผู้เข้าอบรมเพราะว่ามันเพิ่งจะอบรมมาเพียง ไม่กี่รุ่นนะครับ
อบรมมาแปดพันคนเราจะอบรมทั้งหมดสามหมื่นกว่าคนนะครับ
อาจจะถึง สามหมื่นแปดพัน คนนะครับเพราะฉะนั้นมันยังมันยังน้อยมาก
และยังไม่ถึงเวลาที่จะ ที่จะจ่ายปัจจัยการผลิตให้ผู้เข้ารับการอบรม
ให้แก่ผู้เข้ารับการอบรมนะครับเพราะฉะนั้น ท่าน ผู้มีเกียรติครับ
แล้วก็ ปัจจัยที่ ท่านยกมาอีกหลายปัจจัยนี่เช่นค่าอาหารสี่มื้อนะครับ
ได้รับจริงหนึ่งมื้อ ค่าเช่าที่พักไม่มีการพักจริงอะไรนี่นะครับ
ถ้ามันไม่จริงนะครับถ้ามันไม่ได้ทำจริงนะครับต้องคืนสำนักงบหมด
เพราะมันเป็นตามเงื่อนไขของสำนักงบสำนักงบก็มาตรวจดู
แล้วก็ของเราก็จะต้องตรวจนะครับแล้วก็ถ้าถ้าไม่คืนก็ถือว่าทุจริต นะครับ
แต่ว่าตอนนี้มันยังมันยังเพิ่งทำงานไปได้เดือนกว่าๆแค่นั้นเองนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าก็เป็นความปรารถนาดีของท่านนะครับ
ผมมองว่าเป็นเรื่องความปรารถนาดีนะครับผมก็จะดูแลเอาใจใส่เรื่องนี้อย่างดีนะครับ
เราทำงานมากนะครับทำงานเร็วนะครับ
สิ่งต่างที่ท่านเตือนเอาไว้เราจะพยายามทำให้เต็มที่
ดูแลให้เต็มที่ไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะครับขอบพระคุณครับ

ต่อไป เหลือท่านรัฐมนตรีอนุชานาคาศัยนะครับ

ขออนุญาต พาดพิงไม่เยอะครับท่านประธานครับ
ท่านรัฐมนตรีอนุชา รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ให้ท่าน ประเสริฐ

กลับเรียนท่านประธานที่เคารพ
กับผมนายประเสริฐจันทรลวงทอง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย

ตามที่ท่านรัฐมนตรีอเนกได้กรุณาได้ตอบชี้แจงนะครับ

ด้วยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ผมเป็นสสอยู่ในเขตพื้นที่
ทราบถึงกิจกรรมของการอบรมในครั้งนี้ดี นะครับและผมได้ตามมาโดยตลอด
การอบรมมี ต้องนอนค้างคืนครับ ต้องอบรมสองวัน
วันแรกอบรม แปด ชั่วโมง แล้วก็มีการนอนค้างคืน
วันที่สองอบรมอีกแปดชั่วโมง ข้อเท็จจริงปรากฏว่า
อบรมจริงแค่ครึ่งวัน แล้วก็ไม่มีการพักค้างคืน
นะครับกับผมจึงสงสัยว่าถ้าค่าที่พักเนี่ย
ไม่มีการพักจริงนี่ท่านบอกต้องคืนไม่ใช่นะครับ
ถ้าไม่มีการพักพิงนี่ผมว่า ต้องต้อง
ต้องหนักกว่านั้นนะครับท่านตั้งโครงการมาแล้วท่านไม่ปฏิบัติตาม
มันมีข้อสังเกตที่น่าสงสัย ไม่มีค่าที่พัก
แล้วโครงการเขามีนี่ผมว่ามันต้องดำเนินคดีนะครับเรื่องนี้
ส่วนค่าปัจจัยการผลิตเนี่ยผมเรียนว่าโครงการเนี่ย
ที่มีความพร้อมเนี่ย จะดำเนินการ
มันต้องทุกสิ่งทุกอย่างมาพร้อมกันหมดเวลาอบรมเนี่ย
พี่น้องเกษตรกรต้องได้ปัจจัยการผลิตกลับไปเลย
หลายสิ่งหลายอย่างนี่ไม่มีความพร้อมเลยแต่เร่งรีบ
ผมต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า
เขาโฟนอินเข้ามาเลยครับเขาบอกเขาไม่อยากได้โครงการ
และการเขียนโครงการในสี่มหาวิทยาลัยที่กล่าวถึงเนี่ย

คนเขียนเนี่ย ตั้ง น่าจะเป็นคนคนเดียวกันเขียนงบประมาณ
แล้วก็มีการชงอย่างเป็นระบบอันนี้เป็นข้อกล่าวหา
ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ผมมีสิทธิ์ที่จะกล่าวหารัฐบาลในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องนะครับ
ก็ขออนุญาตว่า ผมเองมีความปรารถนาดีนะครับ
ในการที่จะเห็นการใช้จ่ายงบประมาณของประเทศนี้
เป็นไปด้วยความถูกต้องสุจริตยุติธรรม
และไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกร
ที่เขารับการอบรมต้องได้ประโยชน์อย่างเต็มที่

ขออนุญาตท่านประธานนิดเดียวครับไม่เกินครึ่งนาทีครับ

ขอบคุณครับท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับต้องขออนุญาตไม่เกินหนึ่งครึ่งนาทีครับท่านประธานครับ
ผมขอพูดแทนพี่น้องชาวพะเยาครับ
ที่ได้รับโครงการนี้จากมทรอีสานเช่นเดียวกันครับ
ท่านรัฐมนตรีตอบว่าเขายังไม่ได้แจกปัจจัยการผลิต
ท่านทราบไหมครับที่พยาว แปดสิบแปด วิสาหกิจชุมชน
คนของท่านไปตกลงกับเขาว่าจะให้แสนสองหมื่นบาทต่อชุมชน
สุดท้ายวันนี้ไม่ได้ไงครับปัจจัยการผลิต
ท่านดูนะครับแสนสองหมื่นบาทได้สมุนไพรมานิดเดียว
แสนสองหมื่นบาทได้ไก่หกสิบตัว
ที่น้องเดือดร้อนวันนี้ไปร้องที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาครับ
ผมฝากท่านไว้ครับเขาร้องเรียนมทรอีสาน
อบรมกันสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือที่พิษณุโลก
วันนี้แสนสองหมื่นบาทได้แค่นี้ แล้วเงินมันหายไปไหนครับ
สองร้อย ล้าน เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ
เราตัวแทนประชาชนปล่อยท่านไม่ได้ครับ
ต้องตรวจสอบครับขอบคุณครับ